ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะเราติดตามข่าวเรื่องอุบัติเหตุจากการขับขี่รถ

เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยค่ะ
สาวสวยคนนี้พี่บุ๋มปนัดดาจำได้ไหม
บุ๋มบอกว่าตอนนี้เลิกขาดเลยนะ

กลัวใช่กลัวที่จะเกิดเหตุไม่ดีขึ้น
แล้วก็จากอุบัติเหตุที่ตอนนั้นแหกโค้งตกเหว
ที่สปลาวอันนั้นก็เสี่ยงชีวิตมากเกินพอแล้ว

เรื่องอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นสำหรับสำหรับคนขี่บิ๊กไบท์อยู่แล้วแหละ
แต่เพียงแต่ว่า หลังน้องที่เรารู้จักอะ
เริ่มที่จะเสียชีวิตจากเราไปทีละคนสองคนจากในกลุ่มอะไรอย่างนี้
จับแฮนแล้วมันเหมือนคอที่เขาหมุน
ที่เราไปจับน้องเขาแล้วเรารู้สึกแบบภาพมันขึ้นมา
นึกภาพออกใช่ไหมคะเพราะว่าเราไปจับจับคอน้องเขาไว้อย่างเงี้ย
จนเรารู้สึกแบบเราไม่มั่นใจที่จะขี่
คนรอบข้างก็คอยพูดเกาะหูเราอยู่ว่าอย่าขี่เลยอันตราย
แต่ละคนคือเขาก็จะแบบเตือนเราอยู่ตลอดจนเราเกรงใจคนอื่นเขา
อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะของพี่บุ๋มปนัดดาว่า
ตอนนี้เธอตัดสินใจว่าเลิกขี่บิ๊กไบท์ขายทิ้งไปดีกว่า
ส่วนใครที่ชื่นชอบก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริง